ภาคแล้วกันเป็นอาหารเมนูอีสานบ้านอย่างนี้นะคะ
ลมหนาวมาแล้วค่ะไปทานเมนูคลายหนาว
บอกเลยว่าทำง่ายมาก
เหมือนเหมือนเหมือนหมาล่าเหมือนกันเนาะ โอ้ โอ้ยมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ พริกแบบ ใหญ่มากปั้นใหญ่มากแล้วคุณดูนี่ เห็นไหมดูดูน้ำซอสของเขาที่ราด

บค่ะคุณเป็นเมนูที่แบบเรียบง่าย
กินด้วยบางคนบอกว่าเอ๊ะอันนี้อะไรอะ เหมือนข้าวจี่เลยใช่ค่ะคุณมันคือข้าวจี่แต่มันคือข้าวจี่ตาแดง ที่เรียกข้าวจี่ตาแดงเพราะอะไรก็เขาทำน้ำ เออเออ
พริกตาแดงมาราดบนข้าว ปกติข้าวจี่เราจะชุบไข่ใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเป็นแบบว่าน้ำพริกอะคล้ายๆพริกตาแดงอะค่ะ วิธีทำทำยังไงง่ายมากปั้นข้าวเหนียวเลยใส่ไม้ปั้นปั้นปั้น อ่าฮะ
เล็กใหญ่ตามความชอบแล้วก็ทำน้ำพริกตาแดง
ซึ่งจะมีส่วนผสมก็คือพริกป่นผงนัวนิดหน่อยน้ำตาลเล็กน้อย
เหยาะน้ำปลาลงไปพอสมควรหรือจะใส่ผงปรุงรสฟ้าไทยก็ได้

อร่อย นั่นแหละทำให้อร่อยยิ่งขึ้น อร่อย โอ้ตั้งแต่เขามาสนับสนุนเรา
คุณก็พูดถึงเขาไม่เคยขาดปาก
เอ้าของเขาดีก็ต้องพูด แน่นอน
แล้วคุณก็เอาข้าวจี่เนี่ยมาราดด้วยน้ำพริกตาแดงลงไป
แล้วก็ไปจี่จี่กับไฟให้แห้งให้สุก
เท่านี้เองก็ได้แล้วข้าวจี่ตาแดงกินคลายหนาวในช่วงลมหนาวกำลังเข้ามาแบบนี้ล่ะค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเมนูอาหารพื้นบ้านอีสานที่นิยมทานกันในช่วงหน้าหนาวด้วยนะคะ

ถือมาผมนึกว่าโอ้โหกุ้งพันอ้อย